คืนนี้เราจะเริ่มต้นกันด้วย
ความปราบปลื้มปิติของประสบกรณิกรไทย

ที่ต่างปลื้มปิติและประทับใจ

โดยขบวนพยุหะยาตราทางชนละมาก
พระพิธีบรมราชาพิเศษพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
และริ้วขบวนราบที่จัดขึ้นยิ่งใหญ่สวยงามสมพระเกียรติ ติดตามจากรายงานครับ
โดยบรรยากาศที่บริเวณใต้สะพานพระรามแปดฝั่งธนบุรี
ในช่วงวินาทีประวัติศาสตร์ที่เรือพระที่นั่งสุพรรณหงษ์
ลอยลำผ่านหน้าประชาชนนับ หนึ่งพัน คน
ที่เข้ามาจับจองพื้นที่บริเวณนี้

และทงที่มีพระประมาพิไทยวปรขึ้นอย่างพร้อมเพลียง

ขึ้นมาบันทึกภาพวินาทีประวัติศาสตร์ครั้งนี้
ประชาชนทุกคนต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
รู้สึกปราบปลื้มตื้นตันที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง
ในพระราชพิธีครั้งประวัติศาสตร์นี้
และถือเป็นความทรงจำครั้งหนึ่งในชีวิต
ตื่นเต้นมากค่ะแล้วก็ปลื้มปิติที่สุดในชีวิต

อายุก็ขนาดนี้แล้วเนอะก็ได้มีบุญวาสนาได้มาถึง
ก็ได้ปลื้มมากค่ะ
ก็ได้แต่แบบขอให้พระองค์ทรงพระเจริญจ้ะ
แล้วก็ให้แค้วคาดปลอดภัยจากสิ่งอันตรายทั้งพวงค่ะ
ก็คงจะ บอกไม่ถูกอะค่ะก็ปราบปลื้มนะคะ

ถ้ายังไงก็อยากให้ลูกหลานเขาเวลาจะมีในลักษณะนี้อีกทีหนึ่ง

บอกไม่ถูกขนลุกสู้
ขนลุกค่ะที่คนพูดอย่างนี้ยังขนลุกสู้
ความที่ว่าเรารักเรารักแผ่นดินไทย
เรารักแผ่นดินไทยเนี่ยเรารักแผ่นดินไทยเราก็พูดไม่ออกว่ารู้แต่ว่าเรารักแผ่นดินไทย
ขณะที่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ก็ได้มาร่วมชมความงดงามของขบวนเรือพระราชพิธี
เมื่อถามถึงความรู้สึกนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติก็บอกว่า
ได้เห็นภาพและบรรยากาศที่คนไทยรวมใจกันเป็นหนึ่ง
และรู้สึกทราบซึ้งที่ได้เห็นทุกคนแสดงถึงความจงรักภักดีต่อสถาบัน
ครั้งนี้จึงเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญ
ที่ต้องจารึกพลังแห่งความจงรักภักดีของปวงชนชาวไทย
ที่มีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์
อันเป็นที่รักและเทิดทูลอย่างหาที่สุดไม่ได้